ช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงมาดูที่เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
หรือที่เรียกว่ามาเฟียกันก่อนเลยนะคะ
เป็นหนึ่งในคำสั่งสำคัญค่ะของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งออกมาในช่วงปลายเดือนตุลาคม
เดือนแรกเป็นระยะแรก สอง เดือนที่สองเป็นระยะที่สอง

ซึ่งเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นเดือนแรกของโค้งสุดท้ายแล้ว
ก็มีนาเมษาเป็นช่วงของสองเดือนสุดท้ายครับ
ล่าสุดครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกออกมายืนยันว่า
จะเดินหน้าแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลให้หมดไปจากประเทศไทยครับ
ถ้าไปพบว่าทหารมีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการทันที
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่มีชื่อของเสียไอซ์เป็นผู้มีอิทธิพลครับ
พลเอกธีรชัยนาควานิสผู้บัญชาการทหารบก
พร้อมคณะนายทหารเดินทางลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อตรวจเยี่ยมกำลังพลและมอบนโยบายแก้ปัญหาความไม่สงบ
แต่ก่อนจะเดินทางผู้บัญชาการทหารบกยืนยันจะปราบราม
ให้กลุ่มผู้มีอิทธิพลให้หมดไปจากประเทศไทยครับ

แต่ว่าจะเน้นแก้ปัญหาให้เสร็จสิ้นภายในหกเดือน
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ดำเนินชีวิตตามปกติ
เพราะกลุ่มคนเหล่านี้เอาเปรียบประชาชน
ซึ่งจะไม่เน้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่จะปราบรามทั้งหมดนะครับ
หากพบทหารเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจะตักเตือน

โดยจะไม่ตักเตือนครับส่วนข้าราชการหน่วยอื่น
ต้นสังกัดนั้นเป็นผู้ดำเนินการ
เทศนี้ผู้ที่เอาเปรียบประชาชนคนบริสุทธิ์ ที่ทำมาหากิน
เห็นด้วยไหมล่ะ คนคนบริสุทธิ์คนทำมาหากินเนี่ย

การเมืองผมว่าไม่ใช่นะ พวกนี้ทำงานนอกกฎหมายนะ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังระบุ
ว่าไม่มีรายชื่อของพลเอกไตรลงอินทรทัศน์หรือเสไอซ์
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกและนายการบรุณโหสกุล
อดีตสสพักเพื่อไทยอยู่ในกลุ่มของผู้มีอิทธิพล
และไม่ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นมาจากไหนนะครับ
พร้อมขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน
หากมีบ่อแสกลุ่มผู้มีอิทธิพลให้แจ้งไปที่ตนเองได้
ซึ่งพร้อมจะดำเนินการทันทีครับ